สัปดาห์นี้มันจะร้อนกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาไหมฮะ
สัปดาห์นี้อย่างที่ได้คาดการณ์ไปเมื่อเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ว่าเป็นสัปดาห์ที่คงต้องเตรียมรับมือหน่อยสำหรับ
ใครที่อยู่บริเวณภาคอีสานภาคกลางเนี่ย

ถ้าเกิดอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม สามสิบสี่ ประมาณนี้
พอเจอกับความชื้นเข้ามาสะสมปุ๊บเนี่ยนะครับ
ก็ทำให้เรารู้สึกร้อนเหมือนประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศา

แต่ว่าแน่นอนก็จะมีฝนเข้ามาช่วยปกคลุมนะครับ
จากในพื้นที่กรุงเทพและภาคอีสาน
มีพื้นที่ไหนบ้างที่ต้องเตรียมรับมือกัน

คุณผู้ชมครับขณะนี้เองปัจจัยหลักที่เข้ามาสะสมในเมืองของเราอย่างต่อเนื่อง
ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเรื่องของกระแสลมนะครับที่หอบเอาความชื้นจากทะเลอ่าวไทยครับ
ปกคลุมในพื้นที่ภาคกลางภาคอีสานอย่างต่อเนื่องนะครับ
และในวันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือจะเริ่มมีอากาศหนาวครับจากบริเวณประเทศจีนแผ่ลงมานะครับ
ตอนนี้มาอยู่แถวลาวแล้วนะครับซึ่งในเช้าวันนี้จากการตรวจสอบสถานการณ์ฝนเนี่ย
พบว่ามีจังหวัดเดียวที่มีฝนตกอยู่ก็คือในบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปโอกาสการเกิดฝนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับ
สีม่วงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นอากาศเย็นนะครับที่มีการแผลลงมา
นะครับอย่างที่บอกไปอยู่ในแถวบริเวณลาวแล้วนะครับ
หลังจากนี้ถ้าเกิดเราดูระลอกทั้งหมดที่จะส่งผลกระทบในรอบนี้
ก็จะพบว่ามีการแผ่ลงมาต่อเนื่องไปจนถึงวันพฤหัสบดีนี้
นั่นก็หมายความว่าโอกาสที่จะต้องเจอฝนแล้วก็เตรียมรับมือก็คือยาวไปจนถึงวันพฤหัสบดีนี้
จนกว่าสีม่วงทั้งหมดจะไหลลงสู่ทะเลทั้งหมด
คุณผู้ชมครับทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าจากการคาดการณ์
พบว่าในช่วงนี้เนี่ยนะครับฝนที่มีโอกาสตกคือสีฟ้าครับจะมาปกคลุมในพื้นที่ภาคอีสาน
นะครับแล้วก็ในบริเวณพื้นที่กลางตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออก
ใครที่อยู่บริเวณนางกล่าวก็ระวังหน่อย
เพราะว่ามีทั้งเรื่องของลมแรงนะครับเรื่องของฟ้าร้องฟ้าผ่า
แล้วก็ฝนที่ตกอาจจะไม่ได้ตกหนักตกนานมากนักนะครับ
แต่ว่าความแรงของลมก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้
สีเขียวนี่คือพื้นที่ทั้งหมดนะครับที่มีโอกาสเจอฝนนะครับ
สังเกตว่ากระจายตัวในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานสักส่วนใหญ่นะครับ
ภาคเหนือแล้วก็ฝั่งที่ติดกับพม่าอาจจะไม่ค่อยโดนนะครับ
ดังนั้นก็ทนร้อนไปก่อนในระยะนี้
ช่วงสายวันนี้นะครับก็จะมีอยู่บ้างในพื้นที่อีสานตอนบนแล้วก็ภาคกลาง

ช่วงสายก็จะเริ่มมีการกระจายตัวมากขึ้นนะครับ
แถวจังหวัดบริเวณ ตอนบนอุตรดิษฐ์ไล่ลงมาจนถึงนครราชศรีมา
แล้วก็ต่อยังถึงบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ

ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงค่ำเลยนะครับ
ก็จะตกกระจายตัวแถวบริเวณพื้นที่ทางภาคอีสานสักส่วนใหญ่
ดังนั้นใครที่จะเดินทางท่องเที่ยว
จะใช้ชีวิตกลางแจ้งในพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
คงต้องระวังเพราะว่ามีโอกาสเกิดฝนแบบนี้เนี่ยนะครับ

แต่ว่าอย่างที่บอกไปเป็นฝนที่ตกแป๊บนะครับ

จะพบว่าหลังจากฝนในวันนี้ตกแล้ว
อุณหภูมิในวันพรุ่งนี้อีสานจะค่อยลดลงนะครับ
จากประมาณ สามสิบหก สามสิบเจ็ด จะลดลงเหลือประมาณ สามสิบ ต้นๆเท่านั้น
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพ
แล้วก็ติดตามประกาศต่างจากกรมบุตุนิยมพัทยาด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ